เมื่อวานเนี่ยผมก็ทนฟังท่านสมคิดเนี่ย

ผมเนี่ยโกรธแทนท่านสุริยะครับ มีคนอุตส่าห์ลูกน้องท่านสุริยะเนี่ย
เสี่ยแฮงเสี่ยแฮงเนี่ยนะครับอนุชานาคาศัยเนี่ย อุตส่าห์ไปกราบวิงวอนขอร้อง
ท่านสุยะผมผมเป็นเนี่ยถึงไม่ได้เป็นเนี่ย มีคนมากระซิบผมนะ
อย่าจะประท้วงนะนี่ผมพูดชมท่านสุริยะนะอย่าประท้วงผมนะ
พีมามารินไชน่าเรลเวย์ ท่านประธานครับ กลุ่มนี้ครับอาชีพทำอะไรครับ
พีมามารีทำเกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับท่าเรือครับ แต่ เขาไม่ยอมให้กลุ่มนี้ได้ นะครับ
เพราะอะไรครับ เพราะว่า กลุ่มนี้เสนอราคามากกว่าครับ เสนอ สองหมื่นหกพัน ล้าน แต่ไม่ยอมให้เขาได้
แต่จะไปเอาไอ้เนี่ยไอ้ไอ้กราฟเนี่ยนะครับไอ้กราฟปตทมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่าเรือเลย
เสนอหมื่นสองพันล้าน ประเทศกำลังเสียหายไปหมื่นสี่พันล้าน
ผู้มีมีผู้เอ่อประท้วง
ท้วงทำไมไม่ได้ว่าสามมิตรเลย

จะให้ร้ายเสียดสีคน บุคคลภายนอก มาโดยตลอดครับท่านครับโปรดวินิจฉัยด้วยครับ แล้วก็อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งครับ ครับ
เอกสารที่นำเสนอได้ขออนุญาตทางสภาหรือยังครับท่านครับ
ยะเนี่ย อยู่นอกหรืออยู่ในนั่งยิ้มอยู่นั่นนะท่านพอแล้วครับ
มีบางคนครับ ขอขอขออนุญาตครับท่านนายกครับอย่า
แล้วท่านนายก ก็อยู่ข้างใน อยู่เนี่ยท่านนายกเกี่ยวไหมครับกับเรื่องนี้ กราบเรียนกราบเรียนท่านประธานนะครับ
ประธาน อี อี ซี ไหมครับ ก็เกี่ยวสิครับ ก็ไปอยู่ในขั้นตอนกระบวน
ไม่มีท่านนายกไม่รู้เรื่อง มันยังไม่ ถึง ศาลเลยครับท่านนายก ท่าน ท่านนายก
ฟังผมก่อนสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะให้ท่าน นายกพูดท่านจบซะตอนนี้นะครับ เออ
ไม่ใช่ครับท่านนายกอย่าเพิ่งไปดิท่านนายกนี่มันเป็นหมื่นล้าน

ท้าทายยังไงครับแล้วมันจะ ผมขอให้ท่านหยุดพูดนะแล้วผมจะ ชี้แจง ท่านประธาน ยังไง ตามที่เคารพครับคน นะครับ เมื่อท่านนายกลุกขึ้นพูดเนี่ยผมก็พูดแล้วว่าท่านนายกรอ
ก่อนให้เขาอภิปรายจบก่อนนะครับแล้ว
ทธิของผมนะครับ ที่จะพูดท่านรอนิดหนึ่งนะครับ